ก็วันนี้เนี่ยเราพูดถึงประเด็นเรื่องของวอเล็กบอลดีกว่า
เพราะมันมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับ
ก็ตอบข้อสงสัยนั่นแหละครับก็อยู่ในหลายช่องทางนะครับ
ซึ่งสองประเด็นหลักเนี่ย
ก็จะมีเรื่องของแฟนวอเล็กบอลเวียดนามก่อนนะครับ
แทนที่เกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งก็เอาจริงเถอะก็คือแพ้รวดอะ
คือไม่ใช่เกาหลีแบบเดิมที่เราเห็นกันนะครับ
สัปดาห์แรกของเกาหลีใต้นี่คือแพ้หมด
แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยจริงคือหนึ่งในสิบสองทีมวาง
ก็จะมีทั้งสหรัฐอเมริกามีบราซิลมีอิตาลีจีนญี่ปุ่นเซอร์เบีย
ตุรกีนะครับเยอรมนีเนเทอร์แลนด์ เกาหลีแล้วก็รัสเซีย

คราวนี้รัสเซียถูกแบนไปนะครับ หลังจากที่มีประเด็นนั้นก่อนหน้านี้นะครับ
เรื่องของ สารกระตุ้น ต่างก็ถูกแบนไปทุกกีฬานั่นแหละครับ
อันนี้เป็นที่มาที่มันเป็นคล้ายสัญญาพันธมิตรกัน
ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจกันในมุมของสิบสองทีมนี้
ก็เลยเป็นที่มาว่าทั้งสิบสองทีมนี้เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการที่ลงแข่งขัน
แล้วก็มีคะแนนสะสมอันดับโลกซึ่งอาจจะไม่ได้มากมายเท่ากับรายการหลัก
แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญที่ทำให้เราได้มีโปรแกรมในการแข่งขันที่มันพัฒนาทีมได้

ซึ่งมันก็จะสร้างมูลค่าการตลาดกลับมาที่ทีมวอเล็กบอลสาวไทย
คือเขาไม่ได้มาเต็มขนาดนั้นนะครับเรามีโอกาสจะสู้ได้
แต่เราเจอเขาเนี่ยเขาอาจจะขาดตัวหลักบ้างในบางสนาม
และบางสนามที่เราเกรงเอาไว้คือสนามในไทยเนี่ย
ซึ่งถ้าเกิดโปรแกรมมันไม่ได้ยากจนเกินไปสามารถสู้กันได้ตีกันได้เนี่ย
กระแสวอเล็กบอลในไทยมันจะดีมากแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ซึ่งแต่ละชาติที่เขามองไว้เนี่ยเขาจะมองว่ามีมูลค่ามากพอที่จะทำเงินให้กับเขาได้
ประเด็นที่จะพูดกันต่อเนี่ยนะครับคือเวียดนามมีสิทธิ์ถามไหมแน่นอนมีสิทธิ์ถามครับ

ถามว่าเวียดนามจะเข้าเป็น สิบสอง ทีมวานได้ไหมในอนาคต

แต่ว่ามันต้องดูว่าก่อนจะเข้าตรงนั้นเนี่ย
คุณต้องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันอย่างเดียว

แต่ว่าศักยภาพในเรื่องของเม็ดเงินทางการตลาด
คือดูแล้วทิศทางมันไปได้
อาเซียนไม่ใช่เพียงแค่ทีมไทยอย่างเดียว
เวียดนามไปได้อีกหน่อยมีโอกาสได้เข้าแน่นอน
แต่ว่าณตรงนี้ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร

เวียดนามต้องเข้าตามระบบอยู่แล้วนะ

ผมว่าตรงนั้นอย่างของไทยเรา
เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเพราะว่าเราเป็นทีมวาง

แต่สิ่งที่มันน่ากังวลมันมีคำถามมานะครับ
เดี๋ยวผมก็จะไล่เรียงให้ทีละประเด็นละกัน

มีคำตอบที่ชัดเจนมาให้ทางเวียดนามเหมือนกัน
ซึ่งเราจะต้องตั้งประเด็นของเวียดนามเป็น หัวข้อ

เราก็ต้องมาคัดแล้วก็มาแข่งขันเหมือนกัน

ผมว่าถ้าตีเป็นจำนวนคนมันอาจจะนับกันไม่ได้
แต่ถ้าเราดูจากกระแสที่ไทยเจอเวียดนาม

ทั้งในสโมสรหรือว่าทีมชาติเนี่ยก็จะ
บอลของเวียดนามเยอะนะครับเยอะมากๆเลย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่า เอฟ ไอ วี บี กับ Volleyball World สนใจแน่ในมุมของ World Grand Prix เขาก็คงคิดว่าเวียดนามน่าจะสร้างมูลค่าทางการตลาดขายบัตรได้นะครับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอด
อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดขายกลับไปที่เวียดนามเนี่ย
ผมว่าหลายเจ้าก็แย่งกันจัดนะครับ
ประเด็นที่น่าสนใจหนึ่งเรื่องที่พูดกันเนี่ยนะครับ

เวียดนามเนี่ยถ้าจะเล่นแทนเกาหลีใต้เนี่ย
มันก็มีวิธีการที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่
ซึ่งพอเวียดนามเป็นแชมป์รายการนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะมีทั้งออสเตรเลียไต้หวันฮ่องกงนะครับมีอินเดียอินโดอิราน
คาซักสถานมาเกามาเลเซียมองโกเลียฟิลิปปินส์สิงคโปร์อุซเบกิสถานแล้วก็เวียดนาม
ซึ่งมันก็จะมีทีมจากทวีปอื่นด้วยอย่างยุโรปเนี่ยเขาได้สองทีม
แล้วก็มาเจอกับ สิบสอง ทีมวาง ซึ่งมีไทยอยู่ในนั้นด้วย
แต่ถามว่าจากชาติที่ผมไล่เรียงไปเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ
ที่ได้สิทธิ์เหมือนกันเป็นแชมป์แต่ละโซนเข้ามาแชมป์ยุโรปแชมป์ในโซนแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็มาแข่งขันตรงนี้ มันก็จะมีอีกหนึ่งทีมที่ถือว่า
เป็นทีมที่เข้ามาเป็นขาประจำเหมือนกันนะครับ
อย่างเช่นในช่วงท้ายเนี่ยเอาตรงเลยเช่น
คือเคยเล่นนะครับแล้วก็พลาดท่าตกชั้นลงมา
แล้วก็รอโอกาสที่จะกลับขึ้นไป

แต่จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับ
คือเวียดนามต้องเข้ามาแล้ว
หนึ่งเลยคือคุณต้องโชว์ฟอร์มให้เห็น
ว่าคุณมีดีพอที่จะสร้างมูลค่าการตลาด

ซึ่งไทยเราทำให้เห็นแล้ว
และผมบอกเลยว่าคุณไปสังเกตดูนะ
เพราะว่าเราไปสร้างความประทับใจในการแข่งขันครั้งที่แล้ว

สองก็คือว่าบัตรตอนนี้ผมไปสืบทราบมา

โปรแกรมของสาวไทยลงแข่งขัน
สนามที่ไทยหมดเรียบร้อย
คือโปรแกรมที่สาวไทยไม่ลงแข่งขัน

คือไอ้พื้นที่ในการที่จะมีเรื่องของการแจกให้กับ

หรือว่าทีมพาร์ทเนอร์ต่าง

มันเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลพอสมควร

แต่ว่ามันไม่ใช่กำไรตามเป้าที่ต้องการ

คราวนี้จุดหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับ

และเราเองเนี่ยก็รับเงื่อนไขเขา

ถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานทีมนะ
คือยังไงเราตกเราก็ไม่ต้องลงไปเล่นใน

ทีมไทยก็ยังคงต้องเล่นตามโปรแกรม

โอ้โหคุณคุณมีโอกาสอยู่ในสิบสองทีม

อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยไม่เคยคิดอย่างนั้น

ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้กัน
แต่ว่าสัญญาแบบไม่ตกชั้นเหลือกี่ปีเนี่ย

ผมว่ามันอาจจะไม่ต้องตอบคำถามนี้นะ

เดี๋ยวมันจะมีนะครับในปีหน้า
การเลือกตั้งประธานสาพันธ์วอเล็กบอลนานาชาตินะ

ก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าทิศทางหลังจากนั้น
พอมันมีการเปลี่ยนผ่านตัวของประธานสาพันธ์เนี่ย

อันนี้ผมพูดในมุมของคนที่ติดตามข่าวสาร

แต่ผมว่าเรื่องนี้ถ้าเคาะกลับมา
แล้วทุกทีมที่เข้าไปคัดเลือก

และตีเข้าไปเรื่อยอ่านจัดอันดับ
แต่ณตรงนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้
หมายถึงว่าเปลี่ยนรูปแบบของโมเดลธุรกิจ
ซึ่งมันก็อาจจะมีการเคาะกันใหม่ด้วยกับ สิบสอง ทีมที่เป็นทีมวาง
หนึ่งนั้นไทยจะได้รับการต่อสัญญาไหมอันนี้ผมไม่ทราบได้
ทราบว่าได้ต่อเนื่องอีกหนึ่งปี ถ้าได้ต่อเนื่องหนึ่งปี
นั่นหมายความว่าไทยก็ยังคงอยู่ถูกไหมครับเพราะว่าสัญญาคือคุณจัดที่นี่อยู่แล้ว
ประเด็นคือถ้าเกิดว่าคุณจัดมาแล้วไม่มีทีมไทยมาตีเนี่ยผมว่าบัตรมันคงขายไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ตกชั้นอยู่แล้วครับตามกระบวนการในมุมมองนะเพราะว่าหลังจากเนี้ย
แล้วก็จำนวนเซต ที่เราคงไม่ได้แพ้ใครง่ายอยู่แล้วในรายการนี้นะครับ

แล้วก็ขุมกำลังของผู้เล่นทีมอื่นด้วย
ผมว่าเราก็จะไม่ได้ตกชั้นตามกระบวนการอยู่แล้ว

แล้วก็ในรอบปีหน้า

จนกว่ามันจะผ่านไปอีกฤดูการหนึ่ง
ถึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป

เอาเป็นว่าเรารอเรื่องการเปลี่ยนแปลงของการ

เพราะวันนี้มูลค่าของทีมเกาหลีเป็นยังไง

จากกระแสวอเล็กบอลในเกาหลีกับที่ไทยเนี่ย

อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ไทยเรามีจุดแข็งมาก
ที่ทำให้เราก็เป็นหนึ่งในหัวหาดที่เขาก็คาดหวัง

เทโรเอเทนเมนต์เป็นคนจัดการแข่งขันเนี่ย

คือเขาอยากเห็นบรรยากาศที่คนดูเต็มสนาม
การจัดการแข่งขันเครื่องเสียงนะครับ
ทีมงานที่เข้ามาทำการถ่ายทอดสดเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นค่ายต่างประเทศหรือว่าค่ายในไทย

เพื่อใช้เปิดในรายการนั้น

เพื่อใช้สิทธิ์ในการได้เปิดเพลงเพลงนั้น
ตรงนี้คำถามเท่าที่ผมทราบมานะ
ในมุมผมเนี่ยเรื่องนี้คนก็ถามมากันเยอะนะครับ

ไม่ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ทีมวาง

จะไม่ได้อะไรจากการจัดการแข่งขันตรงนี้

เราแข่งขันให้เขานะครับ

แล้วก็เขาก็จะให้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ

แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดก็คือว่า

ไทยเราก็เคยได้สิทธิ์ในการจัดการแข่งขันเป็นเจ้าภาพ

ให้จัดในรายการนี้เลย

หรือว่าเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องของเชิงเทคนิค
ก็อาจจะได้เงินส่วนนี้ไปก็เป็นการจัดจ้างกันปกติอยู่แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยทางเทโรก็เป็นคนดูแลในภาพรวมทั้งหมด
ถามว่าสมาคมอยากจัดไหมศักยภาพมีไหม
ก็เลยกลายว่าให้เอกชนมาทำเตรียมตัวในรอบนี้ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ
แล้วการจัดเนี่ยตัวเลขมันก็ค่อนข้างจะสูง
คือผมไปเช็คมาถึงขนาดที่ข้าวกล่องเนี่ยไม่ต้องของนักกีฬานะ
เข้ากล่องของทีมงานเนี่ยยังต้องแปะป้ายชื่อนะครับ

คือมันกลายว่ารายละเอียดมันมีเยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ก็ตอบไปแล้วเหมือนกันนะครับตอบไปแล้วว่าเราทำได้นะครับ
มันก็ยากเหมือนกันถ้าเราหลุดไปตรงนั้นนะครับคือระดับเอเชียเนี่ยผมว่าเราเราไปได้
แต่ว่าพอเราไปเจอเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันยังมีทีมเขี้ยวของยุโรปที่มันสูสีกับเราอยู่
ฉะนั้นการอยู่ตรงนี้มันเป็นสิทธิประโยชน์

และผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนช่วยได้เลยนะครับ

ก็คือการไปสนับสนุนทีมวอเล็กบอลสาวไทยเวลาเราเป็นเจ้าภาพ

ถ้าภาพแฟนวอเล็กบอลมันเต็มเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงมันวัดใจอยู่แล้วครับ
ต่อให้เปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันยังไงไทยก็อยู่ในฐานะทีมวาง
เพราะว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่เกิดขึ้นมาเพื่อสิทธิประโยชน์มูลค่าทางการตลาดเลย

อันนี้มันเป็นมูลค่าทางการตลาดที่ทำออกมาแล้วประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อนะครับ
นี่ก็เป็นคำถามที่ถามมันเข้ามาก่อนหน้านี้ผมก็หยิบจับมาแล้วก็มาถามมาตอบให้นะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าขาดตกบกพร่องประเด็นไหนเนี่ย
ก็สามารถคุยกับเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับใน อี พี ต่อไปวอลเลย์บอล
ที่คุณเห็นได้นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมาก